ท่านผู้ชมครับความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เพชรบุรีนะครับ
หลานชายของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านถูกยิงเสียชีวิต
แล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยตำรวจรู้ตัวแล้ว ค่ะ
แม่บอกว่าเดี๋ยววันศุกร์ลูกชายจะมามอบตัวลูกชายบอกกับแม่
ล่าสุดตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงนายมนูลสินอุดมอายุสี่สิบปีเสียชีวิตที่หน้าบ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ในพื้นที่บ้านห้วยกวางจริงตะมนต์พุสวรรค์อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
นี่คือผู้ต้องหาฮะ นายยุรนันพรานไพรอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
ผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและคดีที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับอาวุธปืนด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเย็นวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมานะฮะ
ผู้ตายนี่เขาเป็นญาติของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แม่ของนายยุรนันเนี่ยบอกว่าหลังจากก่อเหตุลูกชายเนี่ยที่ได้โทรไปคุยด้วย
สารภาพว่ายิงเขาตายจริง แต่เดี๋ยววันศุกร์จะมามอบตัวนะฮะ
แม่เองก็เป็นห่วงบอกโอ้โหไม่รู้ว่าลูกชายจะก่อเหตุอะไร
จะฆ่าตัวตายหรือเปล่าแม่ก็กลัวเหลือเกิน
บางทีส่งข้อความไปคุยด้วยแล้วลูกก็เงียบหายไปเลย
แก่งกระจานบอกไม่ต้องรอมามอบตัววันศุกร์นะฮะ
ตามจนเจอตัวแล้วนะครับไปจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักหลังหนึ่ง
อยู่ในสวนนะฮะที่หมู่บ้านทุ่งเคล็ดหมู่แปดตะบนวังจันทร์
อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรี
นายยุรนันท์สารภาพนะครับตอนที่ถูกจับกุมเนี่ยยอมรับสารภาพว่ายิงเขาตายจริง โดยอ้างว่าก่อนเกิดเหตุเห็นนายมนูญผู้ตายซึ่งเคยมีปัญหากันมาก่อน ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดในหมู่บ้านตรงจุดเกิด
แล้วอ้างว่าเห็นนายมนูลทำท่า คล้ายจะชักปืนออกมาจากเอว
ก็เลยหวาดระแวงรีบชักปืนที่พกติดเอวอยู่ขึ้นมาก่อน
แล้วยิงใส่นายมนูลไปหนึ่งนัด
แล้วก็ขี่รถหลบหนีไป

ยิงใส่ไปนัดหนึ่งแต่เขาตายนะฮะ

นายยุรนันบอกว่าเอาปืนที่ใช้ก่อเหตุไปโยนทิ้งน้ำนะครับ
แล้วก็ยังบอกว่ายิงนายมนูลจริง
แต่ไม่ได้เจตนาจะถึงขั้นถึงเอา

ที่เหลือก็ต้องต่อสู้คดีในชั้นศาลกันต่อไปนะครับ